ส่วนเรื่องของผู้โดยสารหญิงที่โดนทางเลื่อนที่สนามบินดอนเมืองดูดขาเข้าไป

ตัวลูกชายนะได้โพสต์จดหมายเปิดผนึกฉบับที่สองครับ ค่ะ
เขาตั้งข้อสังเกตว่าการช่วยเหลือแม่ของเขาเนี่ยช้าไปหรือเปล่า
มันเลยนำมาซึ่งการเสียขาแบบนั้น
คุณกริจกิติรัตนาครับลูกชายของผู้โดยสารหญิงคนนั้น

ส่วนแรกคืออัปเดตอาการของคุณแม่ในเบื้องต้นก่อน
ว่าการผ่าตัดครั้งแรกผลเป็นที่น่าพอใจครับ
คุณแม่ทานข้าวได้เองแล้วเริ่มพูดคุยได้มากขึ้น
แต่ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องการติดเชื้อนะ
แล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อีกสักพักหนึ่ง
สภาพจิตใจคุณแม่ก็เข้มแข็งมากครับ
คุณแม่บอกคุณแม่จะสู้คุณแม่จะต้องกลับมาเดินได้อีกครั้ง
คุณแม่ได้ปรึกษากับทีมแพทย์และครอบครัว
ในกระบวนการรักษาการฟื้นฟูระยะยาว
รวมไปถึงการใส่ขาเทียมด้วยครับอันนี้ส่วนแรก
ส่วนที่สองเนี่ยเป็นสารจากครอบครัวไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

คุณกริจเขาบอกว่าครอบครัวได้พูดคุยกับทีมผู้บริหารการท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว
แล้วก็ได้รับคำชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้นว่า
เป็นความผิดพลาดที่เกิดในอาคารของการท่า
แล้วครอบครัวก็ชี้แจงข้อได้จริงรวมถึงประเด็นที่เคลือบแคลงใจไปยังการท่าด้วยเช่นกัน
ว่าในตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณแม่ท่านเล่าว่าท่านเดินอย่างปกติจนถึงจุดสิ้นสุดทางเลื่อน
ประมาณ สองถึงสาม แผ่นเหล็กแพลตฟอร์มเนี่ยอยู่ๆทางเลื่อนแผ่นหนึ่ง
มันยุบตัวลงนะแล้วก็ดูดขาคุณแม่ลงไป
คุณแม่เห็นว่าช่วงเวลาตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงการเข้าช่วยเหลือของกู้ภัย
ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานแต่เขาไม่ได้ระบุว่ากี่นาทีนะคุณผู้ชม
แต่เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน
ถ้าหากการช่วยเหลือมาเร็วกว่านี้

หรือท่านอาจจะต้องอาจจะไม่ต้องเสียขาไปได้
ทุกวินาทีที่ขาท่านติดอยู่ในเครื่อง
คือทุกวินาทีที่ทรมานที่สุดในชีวิต

และจะรีบตรวจสอบให้เร็วที่สุดครับ

สำหรับเราในฐานะครอบครัว
ที่จะต้องมาตีราคาขาของคุณแม่

ครอบครัวขอชี้แจงอีกครั้งว่า
ไม่ได้เจตนาให้เกิดการลงโทษบุคคลใด
แต่เพื่อพัฒนามาตรฐานความปลอดภัย

แล้วก็ขอวิงวอนให้เหตุการณ์นี้

หนี้ศาลจากครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ อืม